นี่พาไปฟินกันริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศ
ทุกอย่างมันเป็นใจเป็นใจไปซะหมดเลย

เขาควงกันมาปล่อยความสวีทริมแม่น้ำเจ้าพระยา
กับโชว์ร้องเพลงรักมีช็อตจ้องตากัน
และการให้แฟนๆได้เคลิ้มกันทั่วหน้าเลยค่ะ
รวมไปถึงก็พูดถึงเรื่องวันเกิดของคุณพ่อของพี่ณเดชน์ด้วย

ก็ครอบครัวอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ

พี่ณเดชน์ก็ปล่อยลูกอ้อนชนิดที่นักข่าวต้องร้อง

งานนี้ยายาตกตะลึงกับคำพูดของฝ่ายชาย

อะไรยังไงไปฟังทั้งหมดเลยจ้า
ก็พาคุณพ่อไปกินข้าวด้วยแล้วก็น้องว่างก็เลยชวนน้องมาด้วย เป็นลูกคนหนึ่งที่ดีมากๆที่แบบว่านั่งป้อนให้คุณพ่อตลอดทั้งมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูดูหนูก็เหมือนได้ได้ happy ไปด้วย ลูกที่อายุ เท่านี้แต่ว่ายังแบบว่า give ร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆกับครอบครัวค่ะมันเป็นสิ่งที่น่า ยินดี มากๆพี่ ก็ได้แต่หวังว่า วันหนึ่งญาญ่าจะพูดว่าเป็นแฟนเป็นแฟนที่ดีบ้าง
ทำไมอะมันต้องต้องลั่นด้วยเหรอ เออครั้งแล้วเราเราลั่นเรียกที่รักไง เออ อ่าฮะ ไปไม่ถูกเลยไปไม่ถูก แฟนที่ดีไหม ยัง โอ้ยดีที่สุดในโลกอยู่แล้วค่ะ ไงดี ไม่ไม่กังวลไม่กดดันนะครับเพราะส่วนมาก

กัสกันที่งานอะไรมากกว่าอะไรเงี้ย แหมได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ

ยาย่าบอกดีที่สุดในโลกแล้ว แฟนคลับไม่ฟินจิกหมอนเนี่ย
คือน่ารักมากนะคู่นี้เนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรได้แต่คำว่าน่ารักจริงๆนะคะ